ทำไมทำไมไปทำอะไรต้องค้างเอาไว้อย่างนั้นล่ะคะ
มีค้างคืนกับชั่วคราวด้วยนะ
ไม่ได้ค้างอย่างนั้นแต่หมูน้ำค้างเขาบอกว่าเก็บได้เป็นปี

หมูน้ำค้างหนึ่งปีทำแค่หนึ่งครั้งในฤดูหนาวนะคะ
หมูที่แห้งได้ที่หรือว่าแขวนไว้นานจนเกินไปนะคะ
ก่อนอื่นเราก็นำหมูลงมาเผาไฟแบบนี้ค่ะ
จากนั้นก็นำไปขูดแบบนี้นะคะ
เวลาล้างหมูน้ำค้างนะคะ เราก็จะใช้น้ำอุ่น
ล้างให้เขาสะอาดแบบนี้จากนั้นเราจะนำไปตากแดดนะคะ
หน้าตาของหมูน้ำค้างที่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว
จากนั้นเราก็เก็บใส่ถุงนำไปแช่ช่องฟิตนะคะ
เก็บไว้นานได้เป็นปีๆเลยค่ะ โอ้โห

ผมบอกเลยผมไม่เคยทานแต่ผมเคยเห็นอยู่บ้าง

นี่คือหมูน้ำค้างของแท้เพราะว่าค้างเอาไว้เป็นปีจริง
ปีหนึ่งเขาทำเอาไว้ได้ครั้งหนึ่งในช่วงฤดูหนาว

เขา นำเนื้อหมูที่ หมักแล้วเนี่ย มาแขวนตาก น้ำค้าง นะ วิธี การเผานะคะส่วนมากจะนิยมเผาใน ส่วนของ

เรียกได้ว่าทาคงทาครีมต้องเปลี่ยนนะมีทั้ง day night แล้วก็มี night cream ครีมทากลางวันกลางคืนต้องทาบ้าที่ไหนละทาใส่มูที่ไหนล่ะ อ๋อคือทั้งคืนเลย อารมณ์ประมาณอย่างนั้น แล้วเนี่ยพอได้

อด ได้ลองทานดูแล้วจะติดใจหลายคนบอกไม่เคยทานถ้ามีโอกาสคุณลองทานดู รสชาติมันจะแบบ แตกต่าง ค่ะหมูน้ำค้างแล้วเนื้อสัมผัสมันจะมีความเหนียวหนุบนุ่ม
ถูก นะคะแตกต่างจากหมูปกติทั่วไป จริงๆมันเป็นภูมิปัญญาด้วย
ในการที่จะเก็บรักษาอาหารไว้ทานได้นานนาน ถูกต้องอย่างผมเคยเห็นของทางจีนเขาเลยนะ
ค่ะ เออ เออใช่ไหม ขาหมูใหญ่ๆนะ เขาโบกเกลือไว้เลยนะ โบกเกลือแล้วเขาไปเก็บไว้ในห้องเก็บเฉพาะของเขาที่มันมีอากาศเย็น คือ
จีนเขาเย็นอยู่แล้ว เออมันก็เหมือนเป็นการสมัครถูกต้อง แล้วเอามาฝานกินดูนะโอ้โห
เขาทำ อารมณ์เป็นเนื้อเบคอนที่ทางฝรั่งฝรั่งเขาทำกัน